ความไม่เข้าใครออกใครแล้วก็สัจธรรมของขึ้นสุดลงสุดค่ะ
ล่าสุดนะคะพี่โป๊บธนวัฒน์อย่างที่ทราบนะคะ

ปรากฏว่าละครเรื่องล่าสุดที่ออนแอร์อยู่ตอนนี้ข้ามสีทันดร

เขาก็บอกว่ามันเป็นวัฒนาจักรของวงการนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้คุณโป๊ปก็ไม่ได้เสียเซลล์ด้วย

มันก็มันก็เป็นไปตามนั้นแหละ

ทุกอย่างมันเป็นไปได้หมดเนอะเรื่อง
เพนี่โอ้โห เรตติ้งสูงถล่มทลาย เรื่องนี้ก็ต่ำซะถล่มทลาย ก็มันก็เนี่ยแหละมันเป็น
รมชาตินะเห็นป่ะมันทำให้เราเห็นว่าจริงแล้วไม่มีใครหรอกอยู่

เป็นธรรมดาครับ ค่ะ ส่วนหนึ่งคือพี่โป๊ปไปปฏิบัติธรรมบ่อย เข้าใจเรื่องอ่าวัดอ่าเขาเรียกอะไร วัฏจักรนะคะของวงการค่ะ ลงได้
แต่จริงเรื่องนี้เขาบอกว่าเป็นละครน้ำดีอยู่เหมือนกันนะเคยได้ติดตามอยู่นะคุณผู้ชม
ก็ถือว่าเป็นละครที่ให้ข้อคิดคติเตือนใจต่างในเรื่องของยาเสพติดแล้วก็เรื่องของวัยรุ่นแล้วก็ครอบครัวต่างด้วย
ส่วนละครเรื่องใหม่ค่ะ มีข่าวออกมาจากแหล่งข่าวนี้แหละค่ะเอ็กซ์คลูซีฟบอกว่าจะมาประกบกับแต้วณฐพรนะคะเป็นโปรเจกต์ใหม่
แต่ปรากฏว่าพอมีข่าวออกมาค่ะแฟนคลับโป๊ปเบลล่าไม่ปลื้ม
เพราะว่าแฟนคลับคู่จิ้นเขาก็อยากให้คู่กันตลอดไปนะคะเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะคะ

ผมก็ก็ไม่ได้คิดอะไรนะถ้าเขาจะเชียร์กับคนไหนก็เชียร์ไปเถอะผมก็ทำงานของผม
เลยตามภาษาคนที่ ดูอินเทอร์เน็ต

การคาบเกี่ยวของอีกเรื่องหนึ่งที่มันพุ่งปรี๊ดพออีกเรื่องต่อมา